คืออาจารย์ดูป๊าดอย่างนี้
คือคนที่จะใช้อาวุธคนที่มีอาวุธแบบนี้
คนที่จะใช้อาวุธได้ลักษณะแบบนี้ด้วยความเร็วขนาดนี้
แล้วก็มีคนตั้งข้อสังเกตเยอะนะคะใช้มือเดียวนะคะยืนบนแผ่นกระจก
ตามไปยิงคนนั้นยิงคนนี้คืออาจารย์ดูอย่างคนใช้อาวุธนะอาจารย์

คงบอกไม่ได้ว่าเป็นใครนะครับ
แต่พูดถึงการทักษะในการใช้อาวุธ

ไม่ใช่มือที่เริ่มเล่นอะ

ระดับหนึ่ง อาจารย์เราสามารถบอกได้จากวิธีการก่อเหตุไหมคะว่า
เขาต้อง แหม คือเขาต้องเขาต้องเชี่ยวชาญขนาดไหนเขาถึงยิงคนแบบได้แต่ละมุมซ้ำบ้าง
บางคนเลือกที่จะยิงบางคนอะไรอย่างนี้ค่ะ

ว่าต้องมีความเชี่ยวชาญในการใช้อาวุธระดับหนึ่งนะครับ
ไม่ใช่มือใหม่แน่นอนนะครับมีการฝึกฝนมาพอสมควร
แต่ทีนี้ถามว่าจะเป็นใครเนี่ยตอบไม่ได้นะครับ
โลกโซเชียลตอนณเวลานี้ที่เกิดครั้งแรก

ซึ่งผมว่ามันไม่ยุติธรรมต่อองค์กรของนั้น
นะครับ เพราะว่าณเวลานี้เนี่ย

ก็มีศักยภาพในการใช้อาวุธไม่ได้ต่างกว่ากัน
นะครับเพราะเผลอจะสูงกว่าด้วยเพราะว่ายิ่งเป็นคนร้ายเนี่ย
เขารู้ว่าเขาต้องต้องอาชีพของเขานะครับก็ต้องฝึกมากกว่าปกติ

นะครับ อาจารย์อาวุธที่เขาใช้ อ่า
ทีนี้อาวุธที่เขาใช้เนี่ยก็เป็นประเด็นที่ถกเถียงกันมานะครับ
ผมก็พยายามตามข่าวนะครับว่ามันคืออะไร
จากข้อมูลสุดท้ายที่ผมได้รับ

ความชำนาญในการใช้อาวุธของเขานะครับ
ที่เห็นเนี่ยคือปืนออโต้อย่างนี้ใช่ไหมคะ

แล้วก็ที่ติดไอ้ตัวยาวเก็บเสียงเนี่ย
คืออาจารย์อย่างนี้เราพอบอกได้ไหมคะว่า
ลำกล้องเขาเรียกอะไร ตัวเก็บเสียง
เครื่องเก็บเสียง เครื่องเก็บเสียงที่ว่านี้เนี่ยนะคะ จริงไม่จริง

เขาเลือกรุ่นที่มันมีศักยภาพขนาดไหน
คนต้องแบบไหนถึงจะเลือกที่จะใช้แบบนี้ได้

โอเคเอาเอาเอาที่เรื่องทีละประเด็นนะครับ
เรื่องเกี่ยวกับอาวุธปืนเรื่องเครื่องเก็บเสียงก่อน
เครื่องเก็บเสียงเนี่ยเราพูดกันมากว่าเครื่องเก็บเสียงยิ่ง
ที่มันมีสองประเภท เครื่องเก็บเสียงเนี่ยนะครับ

คือเครื่องบรรเทาเสียง อันนี้ ลดเสียงให้น้อยลง ค่ะ

ในเคสนี้เนี่ยนะครับที่เขาเลือกใช้เครื่องเครื่องเก็บเสียง
เรายังสามารถจะสรุปได้ชัดเจนนะครับ

เพียงแต่ระดับในการลดเสียงเนี่ยมันต่างกัน

เหตุผลแรกก็คือ เมื่อกี้ก็ได้คุยกันก่อนเข้ารายการเนี่ยนะครับ
วัตถุประสงค์ของเขาเนี่ยนะครับผมผมผมมองอย่างนี้นะครับ
อันที่หนึ่งก็คือเอ่อต้องการถ้าเป็นเครื่องบรรเทาเสียงนะครับ
ต้องการลดเสียงไม่ให้มันเล็ดลอดออกไปสู่ คนภายนอกให้น้อยลง
เพื่อเขาจะได้มีเวลาในการทำงาน
ถ้าเสียงมันปุ้งปั้งเสียงปืนดังเนี่ย
นวัตถุที่หนึ่งที่เราเราสันนิษฐานกัน
อันที่สองก็คือนะครับ
พอติดไอ้เครื่องเครื่องเก็บเสียงหรือบรรเทาเสียงก็แล้วแต่

ถ้าคุณจอมขวัญถือปืนกระบอกสั้นๆเล็ก ๆ มาเนี่ย

พอเขาบอกยาวปั๊บเฮ้ยมันคืออะไรนะครับ

เรียกว่า ใช่ ใช่ คือคนผงะอะ คือคนผงะแบบแบบ สตาร์เอ่อ
สมมุติผมผมผมอยู่ในที่เกิดเหตุ
สมมติว่าผมอยู่ใน ที่เกิดเหตุนะผมอาจจะมีอาวุธที่ จะตอบโต้ ค่ะ ค่ะ
ผมเห็นไอ้นี่ใช้เครื่องเก็บเสียงเนี่ยนะ
ทางหลักจิตวิทยาผมนะไอ้นี่ไม่ธรรมดา อื
คือเราก็ไม่รู้ว่าเขาใช้เพื่อจุดประสงค์ใดกัน

หรืออาจจะทั้งสองจุดประสงค์ก็ได้ ใช่ครับ
อาจารย์ค่ะที่อาจารย์บอกว่าเก้ามมแล้วก็มีเครื่อง

คือหนึ่งเนี่ยนะคะคือมันเป็นปืนต่อให้เล็ก
แต่พอมันเกิดการยิงแล้วคนก็กลัวอยู่แล้ว
กับสอง จะเก็บเสียงทำไม

และสร้างผลที่จิตวิทยาให้เกิดความน่ากลัวขึ้น
อาจารย์อาจารย์จอมเดชมีในอาเชิญค่ะอาจารย์
แล้วมันสะท้อนบอกถึงอะไรครับ

ในตัวตนของเขาในความเป็นตัวตนของเขา

คือผมผมไม่ได้อยากใช้คำว่า
มันเหมือนเป็นความบันเทิงของเขาอย่างหนึ่งนะครับเป็นเป็นแฟนตาซีของเขาอะครับ
คือจากลักษณะของการแต่งตัวหรือการที่พยายามจะ
คือปกติเนี่ยเคสร้านทองนะครับผมเคยทำวิจัยอยู่ตอนปี ห้าสี่ นะครับ
เพื่อนผมตอนสมัยเรียนมัธยมเจ้าของออโรราผมก็เลยทำให้เขา
ซึ่งคดีร้านทองเนี่ยจะไม่ได้เป็นลักษณะบุคลิกแบบนี้เลย
คือเขาจะประสงค์ต่อทรัพย์ก็คือแค่ขู่แค่บอกให้กลัว
ถ้าไม่มีการต่อสู้เกิดขึ้นเขาก็จะไม่ยิง
แต่เคสนี้มันผิดปกติตรงที่ว่าเขายิงแบบ
ยิงไม่เลือกหน้ายิงไปเรื่อยยิงเรื่อยเฉื่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
มันเหมือนเขา เขาสนุกกับตรงนี้ด้วย
นอกจากการที่เขาจะประสงค์ต่อทรัพย์ แบบปกติ
ของของตามทฤษฎีอาชญาวิทยาที่ที่อธิบายได้หรือเปล่า
คืออาจารย์กำลัง จะบอกว่าคือจริงๆถ้าเราจะดูจากภาพนะคะ นึกออกไหมครับ
คือเขายิงตั้งแต่คนที่เป็นรอปภซึ่งอยู่มุมตรงร้านนั่นแหละ ครับ
แต่ว่าก็อยู่ห่างออกไป และแม้กระทั่งลูกค้าด้านหน้า
ซึ่งจริงทุกคนยังอยู่ในมุมของการเผลอทั้งหมดนะคะ
คือยังไม่มีใครได้ทันตั้งตัวแล้วก็คือลงมือยิงเลย

คือปกติแล้วเขาต้อง ระวังหยุดถอยไป หรือเอามาให้หมด
ทุกเคสก็จะเป็นลักษณะแบบนี้หมดเป็นสิบสิบเคสที่เกิดขึ้น
เอาเฉพาะแค่ในประเทศไทยก็ก็คล้ายๆกันนะครับ
อย่างนี้ค่ะคือมุมนี้จะเห็นชัดใช่ไหมคะอาจารย์จอมเดช

เดินมาแล้วก็ สาดเลยปั้งเลยอย่างเงี้ยครับ ใช่
แล้วก็ยังไม่ถึงตัวร้าน
จริงถ้าเขาใช้เสียงและพร้อมกับการแต่งกายแบบนั้น
แล้วถืออาวุธเนี่ยจริงทุกคนก็หลบได้เหมือนกันใช่ไหมอาจารย์

เพราะฉะนั้นทุกคนอาจจะหลบตั้งแต่แรกเลยก็ได้
คุณผู้ชมคะถ้าคุณผู้ชมดูจากคลิปที่ทางไทยรัฐใช้

คือเราตั้งใจที่จะตัดในส่วนของจังหวะ
ที่โดนแล้วล้มทิ้งนะคะเอา
เอาแค่บอกเรื่องราวได้ว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบไหน
ทีนี้ลักษณะแบบนี้ที่อาจารย์ดู

จะบอกว่าเขาไม่อยากไม่อยากเอาทองก็ไม่ได้ซะทีเดียวเหรออาจารย์

แต่ว่าแต่ปกติเนี่ยทฤษฎีอาชญาวิทยา
เอายกตัวอย่างทฤษฎีฝรั่งหน่อยแล้วกันนะครับ
โจรเนี่ยที่พุ่งประสงค์ต่อทรัพย์เนี่ยครับก็หวังแค่ว่า
จะทำยังไงก็ได้ให้ได้ทรัพย์ไปมากที่สุดและไม่ถูกจับกุม

ไม่ต้องทำร้ายใครไม่จำเป็นต้องต่อสู้อะไรกับใครนะครับ

ซึ่งทองเนี่ยก็มักจะเป็นเป้าหมายหลักๆของของโจรอยู่แล้ว
เพราะว่ามันเป็นทรัพย์สินที่มูลค่าสูง
แล้วก็กวาดไปได้ง่ายนะครับ เอาไปได้ง่าย ค่ะ
อย่างร้านทองบางทีตั้งอยู่ข้างหน้าห้างเลย

ที่บางทีต้องขอให้ไปปลดเซฟหรืออะไรมันเสียเวลา
คือร้านทองมาถึงปึ้นเอาปืนเคาะทุบๆปึ้มกวาดปุ๊บขึ้นมอไซค์หนีไปเลยอย่างนั้นก็ได้
ไม่จำเป็นต้องมีการทำร้ายใครถ้าไม่มีการต่อสู้ไม่ต้องปะทะ
แต่เคสเนี่ยที่ผมบอกว่ามันผิดปกติอย่างเคสนี้ก็เมื่อเช้าผมก็ได้โทรคุยกับเพื่อนผมนะครับ
ก็เป็นครั้งแรกที่มีการสูญเสียพนักงาน
ปกติแล้วพนักงานเองเนี่ยด้วยด้วย
ด้วยความเป็นเหยื่อที่ไม่ใช่เจ้าของทรัพย์นะครับตามทฤษฎี
เราก็ไม่ได้อยากจะปกป้องอะไรมากกว่า

เหมือนคนที่เป็นเจ้าของร้านทองที่ที่เป็นเจ้าของด้วยตัวเองนะครับ
แล้วมีปืนพกเนี่ยเขาจะสู้สุดชีวิตเพราะว่ามันเป็นทรัพย์สินของเขา
แต่อันนี้คือพนักงานรับจ้างมานะครับบางทีเขาก็แค่วิ่งหนีไป นะครับอืมอืม
แต่ว่าอันนี้โจร แม้แต่คนที่ยืนดูทองไม่จำเป็นต้องไปยิงเขาเลย
นี่คือเดินมาผมก็เลยบอกว่าผมกังวลว่าคนนี้เคสเนี้ย
มันจะเป็นไปมากกว่าที่ความสุขของการได้ทรัพย์สิน
อาจจะเป็นแฟนตาซีของเขาที่แบบโอ้โหมันแต่งตัวมาสวย
วันนี้ผมเห็นมีมีคนส่งรูปวิเคราะห์มีรองเท้ามีอะไรอย่างดี
ผมบอกโหนี่จะแฟชั่นขนาดนี้เลยนะ ใช่ใช่เสื้อผ้า
คือแบบโอ้โหแล้วก็มีที่เก็บเสียงมีอะไรแล้วเดินมา
เห็นเจอใครยิงยิงเหมือนยิงเล่นเลยครับ
ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ที่น่ากังวลมาก

สมมุติถ้ามันเป็นแบบนั้นคือคนที่ก่อเหตุต่อเหยื่อเนี่ยนะคะ
คือมีความรู้สึกพอใจหรืออาจจะมีความสุขที่ได้สังหาร
หรือทำแบบนี้ลงไปเนี่ยคือแม้ว่าเขาเอาของไปก็ตาม
แต่ว่าคือเขาได้ความสุขตรงนี้ของเขาด้วยอย่างที่อาจารย์บอกเนี่ย
อย่างนี้เรียกว่าเขามีความผิดปกติหรือไม่เรียกความผิดปกติคะ
ก็มีพฤติกรรมเบี่ยงเบนคล้ายๆกับ ความ
เหมือนที่เราเคยคุยกันในหลาย ๆกรณี ที่ที่ มันดู อ่าอ่า ค่ะ
การฆาตกรรมที่มันผิดแปลกจากมนุษย์ปกตินะครับ
ไม่ใช่ว่าบันดาลโทสะ โมโหทำอย่างเดียวอะไรเงี้ยนะครับมี
มีเขาเรียกว่ามีแฟนตาซีอะไรบางอย่าง ในการฆาตกรรมคือ

ซึ่งจริงแล้วก็ไม่ได้ถือว่าเป็นเรื่องปกติ
ไม่ปกติอยู่แล้ว เพราะมันเป็นการทำร้ายชีวิตคนอื่น

สมมุติคือเรียนเข้าใจว่าคนที่ได้รับการฝึก

ก็คือได้รับการฝึกมาหรือเขาฝึกฝนตัวเองมาขนาดนี้เนี่ย
คือการที่แบบจะสังหารคนแล้วจำนวนมากขนาดนี้
อาจารย์คิดว่าสถานการณ์ที่เราเห็นในในวีดีโอนี้
มันถึงก็ต้องแบบกราดคนเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
ผมขออนุญาตเสริมอาจารย์นิดนึงนะครับ ครับครับครับ
ที่มันเกิดขึ้นที่มันไม่ใช่ฆาตกร
ไอ้โจรธรรมดาเนี่ยนะครับใน
แต่ผมก็ใช้คำพูดทางอาชญาวิทยาไม่ถูกนะครับ

ซึ่งปกติโจรเนี่ยนะครับที่จะมาจี้มาปล้นเนี่ยปืนเขาจะต้องเก็บซ่อนก่อน
เข้ามาถึงใกล้เหยื่อแล้วก็ถึงจะ
เอา ออกมา อ่า ควัก ปืนออกมาไอ้นี่มันเดินถือปืนแบบหยุดนะควักปืน ขึ้นมาอ่า
เปิดเผยมาตั้งแต่ผ่านประตูแล้ว
คุณผู้ชมจะเห็นภาพมีคลิปอยู่ตัวหนึ่งนะคะ
ที่เห็น ลูกค้าของห้าง ก็แบบเอ๊ะสงสัยแบบทั้งการแต่งกายด้วยแหละตั้งแต่เข้าครับ
ถูกต้องครับ เพราะฉะนั้นมันมันก็ไปไปไปตอกย้ำทฤษฎีที่ที่ท่านอาจารย์พูดมานะครับ ใช่ไหมคะ
วิธีการท่าทางการแต่งตัวของเขาการถือปืนของเขามา
เขาไม่ได้เกรงกลัวเขาไม่ได้คิดจะอะไรเลย
เพราะฉะนั้นเขาก็ผมก็คิดว่าเป็นแฟนตาซีอย่างหนึ่ง
สนุกกับการที่อยากจะฆ่าคนนะ
ทีนี้ประเด็นถัดมาก็คือเอ่อการฝึกมีผลไหมผม

ฉันก็ดูจากหนังจากซีรีส์อะไรบ้างนะคะ

ถ้าเราเชื่อว่าเขาได้รับการฝึกหรือตัวเองฝึกมาเป็นอย่างดีขนาดนี้เนี่ย
คือคนที่จะใช้อาวุธจะคำนึงถึงการลั่นกระสุนมาก ถูกต้

แต่เอาล่ะเราไม่ได้เราไม่ได้บอกว่าทุกคนต้องเป็นอย่างนั้นนะคะ
แต่ทีนี้อย่างที่บอกค่ะคือ เห็นอาวุธ
นะคะการแต่งกายดิฉันว่าตัดทิ้งก่อนก็ได้

เพราะบางคนก็อาจจะบอกเอ๊ะมันก็อาจจะบอกบางอย่างได้ไหม
แล้วก็เรื่องของการเลือกใช้ รูปแบบวิธีต่าง

คือณตอนนี้เราไม่สามารถจะบอกได้ว่า
แค่เป็นข้าราชการที่ใช้อาวุธเป็นหลักเท่านั้น

เพราะปัจจุบันนี้พลเรือนที่สนใจด้านนี้มีมากมาย
แล้วก็แม้กระทั่งอาวุธไม่ถูกกฎหมายก็มากมายเหมือนกัน